อยากจะให้เห็นมัดกล้ามเนื้อบ้าง

คุณตาท่านนี้ผมใช้คุณตาไม่ผิด

นะครับสมัยนี้ตอนนี้ท่านเป็นอศ.
ไปช่วยวัดความดันวัดความดันให้กับชาวบ้าน
แต่คุยกับอสมด้วยกันบอกว่า
ตอนหนุ่มตาเคยแน่นนะ

นี่ลูกคุณตาตอนหนุ่ม นี่

ใช่ครับ อดีตนักเพาะกาย

นี่ฮะ โอ้โห สุดยอดสวย

โอ้โห หล่อแล้วหน้าตาก็หล่อหุ่นก็ดีอะ
สมัยนั้นนี่เป็นดาราหนังได้เลยล่ะ
คุณตาคนนี้ครับคุณตาคนนี้นะฮะก็เป็นอาสาไปช่วยวัดความดัน
ให้กับชาวบ้านก็ทำงานร่วมกับอสม.
คุณตาก็เล่าให้ฟังบอกสมัยหนุ่มเป็นนักเพาะกายนะกล้ำแน่นนะ
บอกว่าอยากเห็นรูปคุณตาก็เลยไปค้นรูปมาให้ดู
ค้นรูปมาให้ดูนะฮะซึ่งวันนั้นที่เอารูปมาโชว์เนี่ยคุณยายที่มาด้วยกันก็เสริมด้วยว่า
ตาไปลื้อรูปใหญ่เลยโอ้ยอยากจะได้รูปนี้มาให้สาวได้ดู
นี่แหละฮะหลังจากคลิปนี้โพสต์ออกไปนะครับกลายเป็นไวรัล
ขอโทษครับตอนนี้สามล้านเจ็ดแสนวิวแล้ว
ล้านเจ็ดแสนวิวแล้วครับชาวเน็ตชื่นชมในความเท่ของคุณตา
หลายคนยังชื่นชมเรื่องการเพาะกายของคุณตา
ว่าดูจากรูปแล้วกล้ามสวยสวยจริง ได้สัดได้ส่วนนะ ใช่
โอ้โหแล้วยุคนั้นน่ะ อุปกรณ์มันไม่ทันสมัยมายุคนี้นะเออ
ใช่แล้วพวกอาหารเสริมอะไรก็ไม่ได้มี

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลขซิกแพคใช่ไหม?

เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันเรียกบิ๊กแพคว่ะ

ยังได้อยู่พี่น้ำแข็งไม่เห็นคุณผู้ชมไม่เห็น
เวลาเปลี่ยนชุดอย่าให้พี่เบิร์ตได้ถอดเสื้อนะ

ก็นี่ไงคุณตาบอกว่าเมื่อก่อนคุณตาแน่น
พี่เบิร์ตก็แน่นเหมือนกันไม่ได้หมายถึงกล้ามแต่หมายถึงเสื้อ เสื้อ